คุณผู้ชมหาอะไรทานกันรองท้องกันไปก่อนในช่วงเช้าแบบนี้นะคะ
เพราะว่าเราต้องใช้พลังงานในการจับสัตว์
สัตว์บางอย่างก็ไม่ได้อยากจะจับหรอกนะ

แต่บอกเลยว่าถ้าใจไม่กล้าอย่าทำค่ะ
คือพยายามจะจับหนูแหละแต่สุดท้ายหนูมันวิ่งไล่

วิ่งไปเลยไปไปหมด
เกิ้งนี่ถ่ายไม่ทันกันเลยทีเดียวนะคุณนะคะ
แหมก็เข้าใจว่าบางคนเนี่ยกลัวคุณนึกออกไหม
คือเอาจริงนะถึงแม้บางคนไม่ได้กลัว
แต่พอจังหวะที่มันพุ่งมามันตกใจ
พอเราตกใจเราก็ต้องวิ่งดิตัวใครตัวมันแหละคราวนี้
นี่ยังดีนะที่เป็นหนูคุณลองคิดถ้าเกิดว่าเป็นสัตว์มีพิษ
งูเอ่ยตัวเงินตัวทองอะไรอย่างนี้
จะทำยังไงคุณไม่รอดแล้วมั้งเนี่ย
คือแนะนำนะคะถ้าเราไม่กล้าไม่ต้องจับเอง
ให้แจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยหรือว่าถ้าเป็นหนูหรืออะไรอย่างนี้
คุณหาที่ดักหนูไหมวางไว้หรืออะไรประมาณอย่างนี้
อย่าหาทำอะไรแบบนี้เลยแต่จริงแล้วเนี่ย
ถ้าจะถามวิธีการจับหนูเนี่ยนะต้องถามจากผู้เชี่ยวชาญ

ชนะ คุณชนะค่ะ ปรบมือต้อนรับผู้เชี่ยวชาญด้านการจับหนู
หนูประเภทไหนที่คุณชอบจับมากที่สุดคะ

แต่บางทีบางครั้งบางคราเวลาไปจับเนี่ยผมก็กลัวนะทำไปเล่นไป

กลัวหนูหลอก
หลอกไม่รู้กี่ทีก็ไม่เคยเข็ด
ค่ะทุกวันนี้ก็ยังให้หนูหลอกตก
อยู่ต่อไป
ใจคุณชนะจริงเลย งั้นคุณไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญแล้วแหละ